ก่อนอื่นใดนะคะไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นก่อน
สองกลุ่มเข้ามาเที่ยวผับกันแล้วปรากฏว่าไปมีเรื่องตามกันไปไล่ยิง
คลิปกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ค่ะนี่นะคะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดของตำรวจสพเมืองขอนแก่นนะคะ
ซึ่งตั้งไว้บริเวณรอบสารหลักเมืองขอนแก่นนะคะนี่เห็นไหม
รถกระบะสีขาวสี่ประตูซึ่งมีนายพงศักดิ์กองศูนย์อายุยี่สิบห้าปีพร้อมเพื่อนเนี่ย
เที่ยวสถานบันเทิงที่ตัวเมืองขอนแก่น
แล้วปรากฏว่าไปทะเลาวิวาสกับนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่ง
แล้วสุดท้ายนี่ขับรถกระบะไปไล่ยิงคู่กรณีจนบาดเจ็บ
จริงแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
คือหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยผู้บาดเจ็บไปแจ้งความไว้ที่
โรงพักเมืองขอนแก่นแต่แน่นอนถ้าคดีคืบ

คือมันดูเหมือนว่าคดีอาจจะไม่คืบเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานตำรวจสพเมืองขอนแก่น
มีการแถลงการจับกลุ่มนายพงศักดิ์กองศูนย์อายุ ยี่สิบห้า ปี
อันนี้ต้องชื่นชมตำรวจด้วยนะคะ
ก็ถือว่าทำงานเร็วนะคะถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ
คือจับกลุ่มในข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
พร้อมกับมีการยึดรถกระบะอาวุธปืนขนาด เก้า มม จำนวนหนึ่งกระบอก

กไปเที่ยวสถานบันเทิงพกกระสุนไปสี่สิบห้านัด
แล้วก็ของกลางเนี่ยก็เป็นในเรื่องของเสื้อผ้าที่สวมใส่วันก่อเหตุด้วยนะคะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องเอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
หนีไม่พ้นกระบะกลางไล่ยิงอรินะคะ